คุณผู้ชมครับมาดูคดีใหญ่นี่แหละครับ
คดีของการเสียชีวิตของหมอปอว่าที่เจ้าสาว
โดยฝีมือของฆาตกรผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็คือว่าที่เจ้าบ่าวเท่านั้นเอง
จากงานที่กำลังจะมีความสุขที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้

กลายเป็นงานศพกลายเป็นงานเศร้าแล้วนะครับ
ก็เป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งแล้วครับ
ตำรวจตามประกบจ่อจับกิ๊กรู้เห็นฆ่าเจ้าสาว
ครอบครัวยังไม่เผาศพน้องปอ

ส่วนครอบครัวของเก่ง
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาพ่อแม่เจ้าบ่าวโผล่เยี่ยม
ยันลูกเป็นฝ่ายกู้เงินค่าสินสอด

ก็ขอความเป็นธรรม

ทั้งเรื่องของการส่งเสียเรียนครอบครัวแม้จะยากจน
แต่ก็ส่งเสียลูกจนจบ
ยันสินสอดทั้งเงินและทองเป็นของฝ่ายชาย
ลูกชายกู้ธนาคารมานะครับ
กู้เงินสวัสดิการการไฟฟ้ามานะครับ
แต่ก็ยอมรับลูกชายคิดสั้นทำให้เกิดการสูญเสียครั้งนี้
นี่เป็นช่วงจังหวะนะครับที่พ่อแม่ของ
นายเก่งนายรณชัยปานชาตินะครับ
พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหลังสวนว่าที่เจ้าบ่าว
และเป็นผู้ต้องหาใช้ปืนยิงนางสาวนนทิยาครัว
พ่อแม่คือนายวินัยและนางยุพยาว
ได้เข้าเยี่ยมลูกชายที่ถูกคุมขังในห้องพักนะฮะขออภัยในห้องขังของโรงพักสลุย
เมื่อทั้งสองฝ่ายเจอหน้ากันก็ถึงกับร้องไห้ออกมาน้ำตาคลอ
แล้วก็สอบถามเรื่องราวปัญหาต่างกันนะครับ
แค่สิบนาทีเท่านั้นเองที่ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกัน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวเข้าไปยังห้องสอบสวน
เพื่อขอรายละเอียดและประวัติส่วนตัวของผู้ต้องหา
เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบสำนวนคดีนะครับ
ผู้เป็นแม่ของเก่งบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น
ต่างเสียใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย
การที่เก่งทำแบบนี้ถือว่าลูกคิดสั้น
ทำให้เกิดความสูญเสียนะครับ
ส่วนสาเหตุมาจากเรื่องใดนั้นตนยังไม่รู้
แต่ยอมรับว่าลูกชายคิดสั้นเกินไป

อุปนิสัยของลูกชายจริงเป็นคนนิ่งเป็นคนซื่อ

ผู้สื่อข่าวก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของชีวิต
ทั้งความรักทั้งชีวิตในวัยเด็กวัยเยาว์
ทั้งการส่งเสียการเรียนที่ครอบครัวของหมอปอบอกว่า
ครอบครัวหมอปอก็รักเก่งเหมือนลูก
แล้วก็ฐานะครอบครัวของเก่งยากจน

ดังนั้นครอบครัวหมอปอก็ส่งเสียให้เรียน
ถามเรื่องนี้ต่อแม่ของเก่ง

กระแสข่าวนี้นะขอปฏิเสธเลยว่าไม่เป็นความจริง
แม้ครอบครัวของตนจะมีฐานะยากจน
แต่เราก็ทำงานส่งเสียให้ลูกเรียนจนจบ
และสอบเข้าทำงานได้ด้วยตัวเอง

เพราะว่าฝั่งของคุณเก่งทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยนะคะ

แม้ว่าจะเป็นชาวนารายได้อาจจะน้อย
แต่ยืนยันส่งเสียลูกเรียน
แต่ตัวคุณพ่อมีอาชีพเสริมด้วยนะ

ดังนั้นคุณเก่งก็จะผูกพันกับเรื่องของการไฟฟ้า
ก็เลยไปสอบเข้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นะครับ

ที่ไปกู้ธนาคารออมสินมาจำนวนสี่แสนบาท
เพื่อมาซื้อทองคำหนักสิบบาท

ก็มีการกู้เงินสวัสดิการจากที่ทำงานมาอีก หกแสน บาท
เป็นเงินสวัสดิการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

และเป็นผู้จัดการดูแลเรื่องเงินทั้งหมด
แต่ช่วงหลังรู้ว่าทั้งสองคนมักจะมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อย
เพราะลูกชายบอกว่าฝ่ายหญิงเป็นคนขี้หึงมาก
ส่วนผู้เป็นแม่ก็บอกรู้ว่าลูกชายเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกัน

น้องปอยเป็นคนกู้เป็นคนให้เก่งกู้ เก่งอะเป็นคนโง่เป็นคนซื่อ แต่ปอก็จะฉลาดกว่า แต่ไม่ได้ ไม่ได้หมาย

คุณพ่อของผู้ต้องหานะคะก็คือนายวินัยปานชาติบอกว่า
อยากจะขอความเป็นธรรมจากสื่อมวลชน
หลังจากที่ตกเป็นข่าวทำให้เสียหาย
คุณพ่อบอกว่าตกเป็นข่าวถูกประนามจากสังคมเลยนะครับ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการที่ให้คุณปอส่งเสีย
จนสามารถเรียนจบแล้วก็ไปทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้
บอกว่าเป็นการให้ข้อมูลเพียงด้านเดียว
ที่ผ่านมานางสาวนนทิยาหรือว่าหมอปอ

เข้าออกครอบครัวเป็นประจำ
และคุณพ่อคุณแม่ก็รักหมอปอเหมือนลูก

สองครอบครัวเขาก็รักลูกนะ
ครอบครัวของหมอปอเขาก็รักคุณเก่ง
ครอบครัวของคุณเก่งเขาก็บอกเขารักหมอปอเหมือนกัน

ทีนี้พอผู้สื่อข่าวถามเรื่องของงานศพของหมอปอ

ยังไม่กล้าไปร่วมงานศพนะคะเพราะ
คิดว่าบรรดายญาติเขายังคงโกรธอยู่

ใช่ค่ะส่วนเรื่องของการประกันตัวลูกชาย
พ่อบอกว่ายังไม่ขอประกันตัว

ครับส่วนความคืบหน้าของคดี
ทางตำรวจกองบังคับการ

เขาก็เป็นคนสืบเรื่องคดีนี้นะครับ
มันมีกรณีที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ก็คือนางสาวนรมน

แต่ตำรวจยังไม่จับกลุ่มตัว
ทำให้ถูกมองว่าเกรงกลัวอิทธิพลหรือไม่

มันมีเรื่องอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า

รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ยืนยันว่าไม่มีเรื่องอิทธิพล
มาสอบปากคำแล้วให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูป

ขณะนี้อยู่ระหว่างหาพยานหลักฐานบางอย่างเพิ่มเติม
หากได้หลักฐานเพียงพอจะแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากแนวทางการสืบสวนขยายผล
ทราบออกมาแบบนี้ทราบออกมาว่า
กิ๊กสาวคนดังกล่าวทำงานอยู่ที่เดียวกันกับนายบรณชัย
รู้เรื่องมาตั้งแต่ต้นและนำเงินจากนายรณชัย เจ็ดพัน บาท
ซื้อปืนลูกซองสั้นจากแก๊งวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอหลังสวน

และคืนเกิดเหตุก็ขับรถเก๋งของตัวเองไปส่งนายเก่ง
ที่บ้านพักของผู้ตายเพื่อที่จะไปก่อ
เหตุนะครับจากนั้นก็พาหลบหนีและนำของกลางไปทิ้ง

มีรายงานอีกนะครับว่าวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมคือวันนี้
พนักงานสอบสวนสพสลุยจะนำหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวยงกับกิ๊กสาว
ว่ามีส่วนรู้เห็นร่วมสนับสนุนการฆาตกรรมในครั้งนี้
ไปเสนอขออนุมัติหมายจับต่อสารจังหวัดชุมพร
อันนี้เป็นความคืบหน้าทางคดีทั้งที่เปิดเผยออกมาจากปากของตำรวจ
และที่ออกมาจากแหล่งข่าว

เป็นรายงานข่าวออกมานะครับ
ก็ตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะครับ
เรื่องของผู้หญิงอีกคนที่อาจจะมีส่วนมาเกี่ยวข้องนะครับ
ด้านนายชายครัวจตุรัสเป็นพ่อของนางสาวนนทิยาหรือว่าพ่อของหมอปอเนี่ยนะคะ
บอกว่าที่หน้าโรงศพของลูกสาวเนี่ยคือเป็นการเปิดเผยออกมา

บอกว่าตัวเองแล้วก็ครอบครัวรู้จักในเก่งมา หกถึงเจ็ด ปีแล้วตั้งแต่ทั้งคู่
ยังเป็นเพื่อนนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน
สมัยก่อนทุกวันหยุดนายเก่งจะมาหาลูกสาวที่บ้าน
พูดจาดีนิสัยดีอ่อนน้อม
แต่ทีนี้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้พาผู้ใหญ่มาสู่ขอมั่นหมายไว้ก่อน

ก็คือเป็นการมั่นหมายว่าเดี๋ยวจะมาแต่งงานนะ
ซึ่งกำหนดการแต่งงานก็เกิดขึ้นคือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ

เคยโทรศัพท์มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ

พบว่านายรณชัยแอบไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเพื่อนร่วมงาน

ตั้งแต่ตั้งแต่คดีเกิดขึ้นแรกแล้ว

ส่วนกำหนดที่บอกว่าจะไม่เผาศพลูกสาวทางครอบครัวได้ปรึกษากันใหม่
เพราะเชื่อว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรม

อีกทั้งสงสารวิญญาณลูกสาวกลัวจะไม่สงบ

สรุปแล้วจะเผาใช่ไหมฮะ

ธันวาคมค่ะกำหนดการนี้ไปตรงกับวันแต่งงานเลยนะคะ
ตอนแรกบอกว่าเรื่องของการบำเพ็ญกุศลก็ยังไม่มีกำหนดการเผา
ตอนนี้ทางครอบครัวตกลงกันแล้วนะครับ
ชาปนกิจลูกสาวในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมวันอาทิตย์นี้นะครับ
ที่วัดถ้ำฤษีที่จังหวัดชุมพรนั่นเองนะครับ
เรื่องของความคืบหน้าคดีนะครับ
ทางครอบครัวหมอปอก็ยังทวงถามความเป็นธรรมอยู่
ส่วนครอบครัวของเก่งก็ขอให้ขอความเป็นธรรมด้วยเช่นเดียวกัน
ให้ฟังความทั้งสองด้าน ใช่ครับ
เรื่องของเงินสินสอดก็ต้องสืบกันต่อไป
ตกลงเป็นเงินใครกันแน่นะครับ
ทางครอบครัวก็ครอบครัวของเก่งนะก็ยืนยันว่าเก่งไปหามา
แต่ครอบครัวของหมอปอบอกว่าตอนนี้เงินในสมุดบัญชีเงินฝากร่วมกัน หกถึงเจ็ด แสนบาท
หายไปยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ